เล่นสนุกเสร็จกำลังจะรอรถกลับบ้าน

จากนั้นเกิดความวุ่นวายแบบนี้ฮะ
บอสเอากลวยเข้ามา อุ้ยล้อบอกให้กลวยเข้ามา บอส ไอ้บอสมึงฟังกูไหมเนี่ย เออ

แล้วมีเสียงดังคล้ายกับระเบิดเป็นระยะระยะ
เนี่ยฮะนาทีนี้คนถ่ายคลิปบอกว่า

เหมือนมีเสียงปืนและดังเสียงคล้ายกับระเบิด

ร้านสนุกเกอร์แห่งนี้อยู่ที่สมุทรปราการพิกัดอำเภอบางเสาธงครับ

แล้วก็มีเสียงคล้ายกับแก้วแตก
สักพักหนึ่งเหตุการณ์เริ่มสงบ
เพราะว่าคนก่อเหตุพากันหลบหนีไป

พาไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อยฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บมีสองคน ชุ่มโชกไปด้วยเลือดครับ

อายุสิบแปดมีแผลถูกฟันที่หัว

และขาพันแผลแบบนี้เห็นไหมฮะ

ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับมีบาดแผลถูกทำร้าย
ฟกช้ำที่หน้าแล้วก็ตามร่างกาย

คนที่บาดเจ็บเป็นผู้ชายทั้งคู่
ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย
ที่เกิดเหตุตรวจสอบครับไปเจอมอเตอร์ไซค์สองคัน
ล้มคว่ำอยู่ริมถนนฮะสภาพแบบนี้ครับคุณผู้ชม
แล้วมีคราบเลือดอยู่บนพื้นยังไม่พอ
จากนี้ไปคือหลักฐานสำคัญครับ
ไปเจออุปกรณ์เหมือนปืนเลยฮะ

แล้วก็มีสลักโม่ปืนบีบีกันครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้นี่อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ
ตำรวจสภบางเสาธงเก็บทั้งหมดรวบรวมเป็นหลักฐาน
เพื่อนคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวของเขาแล้วก็เพื่อนมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
ไปตีสนุกตีสนุกเสร็จประมาณสองชั่วโมง
ออกมาจากร้านมานั่งรอเพื่อจะกลับบ้าน

ขี่มอเตอร์ไซค์บิดกันมาเป็นสิบคันครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
จำนวนกว่า ยี่สิบ คน ฟังไม่ผิดฮะ

พอมาถึงปั๊บปลาระเบิดปิงปองใส่ สามถึงสี่ ลูกประเดิมเปิดฉาก
จอดรถลงมาทำร้ายเตะต่อยตี

จำได้ว่า กลุ่มที่มา ก่อเหตุมาทำร้ายเขาเนี่ยมันปาระเบิด
เหมือนจะเป็นคนที่เล่นสนุกอยู่ในโต๊ะใกล้กัน

ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยนะครับ
ลองฟังฮะ

เพื่อนผมก็อยู่ตรงนี้คนหนึ่งไปตรงนู้นคนหนึ่ง

ใช่อยู่ครับแล้วก็พวกเขาก็เดินออกไป

พอผมกำลังจะกลับบ้านเนี่ยครับเขาก็มา
แสดงว่ากลุ่มคนก่อเหตุนี่เขาก็อยู่ ในโต๊ะสนุก ใช่ครับอยู่

ไม่รู้ทำไมต้องมาทำร้ายกันแบบนี้
ร้านสนุกเกอร์เองฮะก็ต้องปิดร้านเลยครับ
เพราะว่าเดือดร้อนมาตีกันหน้าร้านแบบนี้
กว่าจะคลี่คลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้

คงจะมีเรื่องทะเลาะกันจากในร้านหรือเปล่า

หลังจากนั้นอีกฝั่งก็เลยมาแก้แค้น

เพื่อตามตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ

จะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ